คุณผู้ชมเขาเมาส์กันเขาพูดในโลกโซเชียล
บอกว่ามีชายคนหนึ่งอยู่ที่ระยองนะคะ
เขาคิดเลขเร็วมากเร็วกว่าเครื่องคิดเลข
ผู้สื่อข่าวเลยมีการไปลงพื้นที่

เก้าห้าสี่คูณแปด เออสี่แปดเจ็ดสองเจ็ดหกสามสองเจ็ดหกสามสอง โอเค โอ้โหไวกว่าครึ่ง
คิดเลขอีก แปดสี่หก คูณหก เออ แปดหกหกสี่แปด ห้าศูนย์เจ็ดหก โอ้โห เจ็ดหนึ่ง เก้า คูณห้า เจ็ดหนึ่งเก้า

รวดเร็วทันใจ
ดมยาดมเติมพลังไปด้วย

มันไม่ใช่แค่แบบว่าเก้าห้าสี่สิบห้าหรือว่าแปดเจ็ด

ตายไปเลยค่ะ คิดไม่ออกค่ะ เออ นะคะ ใช่นะคะ เก่งมากนะคะ ดิฉันไม่ได้
โดยหนุ่มอัจฉริยะรายนี้เนี่ยก็กำลังฮือฮาในสังคมออนไลน์
ผู้สื่อข่าวก็บุกไปท้าพิสูจน์ได้เหตุการณ์มาแบบนี้นะคะ
นี่ทีมข่าวของเราลงไปอีกลงพื้นที่อีกรอบหนึ่ง
ซึ่งหนุ่มคนนี้ชื่อว่าเจ๋งค่ะ
นครสุขาอายุ สามสิบเอ็ด ปี พักอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดระยองค่ะ
โดยผู้สื่อข่าวก็ได้ลองตั้งโจทย์เลขให้บวกลบคูณหารดู
ไม่เกิน สามสิบ วิตอบได้ทันทีที่สำคัญตอบได้ถูกต้องด้วยนะคะ
เจ๋งสมชื่อ ใช่ ที่น่าทึ่งขึ้นไปอีกคือพื้นฐานความรู้ของนายเจ๋งเนี่ย
เขาจริงเรียนหนังสือจบแค่ชั้นป หก เท่านั้นเองนะคะ
โดยนายเจ๋งเล่าว่าช่วงที่ร่ำเรียนก็สอบตกซ้ำชั้นเป็นประจำ
รู้สึกเบื่อหน่ายตัวเองประกอบกับมีโรคประจำตัว
ก็คือโรคลมชักร่างกายตัวเล็กกว่าปกติ

แล้วมาอยู่บ้านกับแม่แล้วก็พี่น้องคอยช่วยงานบ้าน
ซึ่งหลังเสร็จงานก็มักจะเดินทางมาในตัวเมือง
ไปเดินเล่นที่ตลาดสุจิระศูนย์การค้าระยอง
แล้วก็ตลาดแผงเช่าพระจนสนิทกันกับเจ้าของแผง
ก็เลยมักให้ช่วยคิดเงินค่าเช่าพระแบบไม่ต้องใช้เครื่องคิดเลขค่ะ
เพราะว่ากว่าจะนั่งงมกดหาตัวเลขเขาก็คิดเสร็จเรียบร้อยแล้ว
พระกันหลายองค์นะฮะแล้วก็ ปกติต้องมานั่งกดเครื่องคิดเลขว่าองค์นี้เท่าไหร่รวมกันทั้งหมดเท่าไหร่แต่นี้เขารู้ยอด
ไม่ต้องกดเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บตอบเสร็จ เขาก็เลยรู้ว่าโอเคนี่คิดไวก็เลยลองทดสอบ ก็เป็นอย่างที่เห็นนะ ครับ จริงครับจริงจริงแน่นอนแค่แค่ปีเกิดเนี่ยพี่บอกปีเกิดมาเนี่ยเขารู้เลยว่าอายุเท่าไหร่ เลย เออ เขาก็คิดได้จริง
เป็นพรสวรรค์นะคะน่าคิดเร็วแต่น่าจะอาศัยการฝึกฝนด้วยแหละไม่ใช่พรสวรรค์อย่าง เดียว ใช่ ใช่ค่ะ
จะบอกว่าขณะที่ฉันใช้เครื่องคิดเลขเวลาไปทานข้าวกับเพื่อนยังคิดผิดเลยค่ะ
แต่บางทีเขา มีเขามีเทคนิค ไงเทคนิค ในการคิดเร็วอะใชใช่เขาจะ คุณรัช พรคะอืม ใช่บางทีเขาจะมี ของเขาเอง คณิต คิดใน่ ใจ อะมันจะ เป็นวิ
ใช่มีเทคนิคเหมือนเวลาเราอ่านหนังสือเราพยายามจะจำอะไรบางคนก็จะมีเทคนิค
อย่างพี่มิ้วจะจำเป็นภาพ เหมือน storyboard อย่างเงี้ยเป็นภาพเป็น ภาพเป็นภาพแล้วเราจะจำง่ายขึ้น ส่วน ตัวใช่ไหม อา อ๋อ
บางคนต้องอ่านออกเสียง จะจำ ง่ายขึ้นอะไรแบบนี้ แต่ละคนจะมีเทคนิคส่วนตัว เออ ใช่ ใช่
เขาน่าจะมีหลักหรือว่าทริคในหัวเขาที่เขาเข้าใจเองแล้วมันทำให้แบบทุกอย่างมันคลิก
ใช่ค่ะ มาพูดคุยกับเจ้าของแผงนะคะ ชื่อว่านายวาทินสง่าเมืองอายุ
รู้จักกันในนามเซียนพระเอบางนา บอกว่ารู้จักกับเจ๋งเนี่ยมานานแล้ว
ชอบมาเดินส่องดูพระเล่นที่แผงเป็นประจำ
ทุกครั้งที่มีลูกค้ามาเช่าพระหลายองค์ก็จะให้นายเจ๋งนี่แหละค่ะช่วยคิดเงิน
เพราะคิดเร็วแล้วก็ถูกต้องขนาดลูกค้าก็อึ้งไปตามๆกันนะคะ
แล้วก็เหมือนกันแหละ บางรายมาที่ร้านก็อัดคลิปทดสอบไปเหมือนกัน
อยากรู้ใช่ไหม ถูกต้องเผยแพร่กันในสื่อโซเชียลนะคะ
ทุกคลิปก็เป็นแบบนี้เป๊ะค่ะ เจ๋งสมชื่อจริง ๆ นะคะ
เดี๋ยวต่อไปนี้คนไปเจอน้องเจ๋งนะ
จะต้องไปลองกันหมดน่ะแล้วลองบวกเลขสิลองคูณเลขสิน่าจะมี